ไปดูเรื่องของการทำบุญในยุคใหม่กันบ้าง

นี่ครับเป็นภาพที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเลยนะฮะ
สำหรับภาพที่ถูกโพสต์โดยในเฟซบุ๊กวะสันเนี่ยนะฮะ
ได้โพสต์ได้โพสต์ภาพของพุ่มกฐินของวัดป่ามัชชิมวาด
บ้านดงเมืองที่อำเภอลำพานจังหวัดกาฬสินธุ์
เขาบอกแตกต่างจากที่วัดอื่นนะครับ
ตรงที่ไม่ใช้เงินสดเอามาเสียบพุ่ม

เวลาเราโอนเงินเสร็จมีสลิปเสร็จนะฮะ
ก็นี่ส่งมาที่นี่แล้วเขาก็ไปเสียบเลยนะครับ
ก็ดีนะคุณสืบสกุลเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย
จากจะได้ทำบุญแล้วนะป้องกันมิจฉาชีพด้วย

ไม่งั้นโจรมาวัดแล้วก็มาหยิบมาฉวยมาคว้าไปมายกไปทั้งต้นก็มีนะฮะ
การทำบุญออนไลน์พรุ่งนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
เพราะว่าธรรมดาเราเสียบแบงค์ใหญ่ได้สุดคือแบงค์พันธ

แต่ทีนี้สลิปบางสลิป เขาโอนมาเป็นแสน

นี่ฮะไปดูยอดในสลิปแสนบาทต่อสลิปนะฮะ
จุดประสงค์การทำบุญครั้งนี้ก็คือการสมทบทุนสร้างพระมหาเจดี
เพื่อประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุนะฮะ
ซึ่งทางวัดได้ระบุผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ
เชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญได้โดยตรง
ตามกำลังศรัทธาที่วัดป่ามัชชิมาวาด
หรือว่าจะโอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสำนักนานาเหนือนะฮะ

ชื่อบัญชีวัดป่ามัชิมวาดนะฮะ
แต่ก็ต้องระวังนะเดี๋ยวพวกมิจฉาชีพมันไป เปิดบัญชีปลอมอีก
เออ ครับ ค่ะ